ค่ะมาดูอีกความคืบหน้าคดีอดีตสจ๊วตหนุ่มสายการบินแห่งหนึ่งถูกฆ่ารัดคอนะคะ
เมื่อวานนี้ตำรวจควบคุมตัวผู้ที่ก่อเหตุไว้ได้แล้ว
ไม่ใช่คนอื่นคนไกลค่ะ เป็นหนุ่มคนสนิทที่พูดคุยกันมาประมาณหนึ่งสัปดาห์แล้วเนี่ยนะคะ
เพราะผู้ตายหึงหวงมากจนถึงขั้นไม่ยอมให้กลับบ้านในช่วงปีใหม่
และบอกว่าถ้าตีตัวออกห่าง ข่มขู่ด้วย
นี่เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมดนะคะจากกรณีที่ไปพบศพนายปรัชญา อำนัคมณี
อายุห้าสิบเก้าปีนักธุรกิจร้านนวดแผนไทยและอดีต
พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินสายการบินแห่งหนึ่ง
ถูกฆ่ารัดคอเสียชีวิตภายในคอนโดย่านดอนเมืองนะคะ
โดยพบว่าทรัพย์สินและรถของผู้ตายหายไป
โดยตำรวจคาดว่าจะเป็นฝีมือเพื่อนชายคนสนิทนี่แหละ
ล่าสุดค่ะนายอธิพันธ์พิมพ์เรืองอายุสามสิบสี่ปี
เพื่อนชายคนสนิทที่หลบหนีไปหลังจากที่เกิดเหตุแล้ว
ถูกตำรวจดอนเมืองควบคุมตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพภายในคอนโดที่เกิดเหตุ
ผู้ก่อเหตุชื่อว่านายอธิพันธ์รับสารภาพ
รู้จักกับผู้ตายประมาณหนึ่งสัปดาห์
วันเกิดเหตุต้องการกลับต่างจังหวัดเป็นบ้านเกิดในช่วงปีใหม่
แต่ผู้ตายหึงหวงค่ะกลัวว่าจะกลับไปหาแฟนเก่า

อกจากนี้ผู้ตายข่มขู่ด้วยบอกว่าจะแจ้งความจับ
เพราะระหว่างที่อยู่ด้วยกันเห็นว่าเสพไอซ์
โดยใช้เวลาประมาณสิบนาทีนะคะในการรัดคอ
จนแน่ใจว่าผู้ตายเสียชีวิตจริงคือแน่นิ่งไป
ส่วนทรัพย์สินที่ขโมยของผู้ตายเอาไปเพราะตัวเองไม่มีเงิน

เขาขู่ว่าถ้าไปจากเขาเขาจะแจ้งตำรวจจับครับ
แล้วทำไมเราถึงกลัวตำรวจจะจับอะ
ยา ย้าย
ครับ คือเล่นทั้งสองไหมฮะหรือว่า

เราตั้งใจจะฆ่าเลยหรือยังไง อื

เขาแบบว่าถ้าไปก็
ถ้าไปก็โดนจับแน่นอน
เขาว่าอย่างนี้เพราะว่ายังไงก็ต้อง
ต้องหาว่าเพราะเขารู้ว่าเขาอยู่สุขมอยู่ที่ไหน
อยากขอโทษจากอะไรเขาไหม ก็อยากขอโทษ

รองผู้บัญชาการตำรวจภูทร
รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานเปิดเผยบอกว่า
ภายหลังได้รับแจ้งความจากน้องสาวว่าพี่ชายหายตัวไป
ชุดสืบสวนก็สืบสวนเข้าจับกลุ่มนายอธิพันธ์ที่หลบหนีไป
แล้วก็ไปซ่อนตัวอยู่ที่คอนโดย่านบางเขน
สอบสวนเบื้องต้นนายอธิพันธ์รับสารภาพลงมือก่อเหตุจริงนะคะ
บันดาลโทษะกรณีหึงหวงแล้วก็ทะเลาะกัน
ก็เลยคว้าสายไฟพ่วงปลั๊กมาพันคอ จนผู้ตายเสียชีวิตทั้งนี้นะคะ
ทางตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อเนื่องจากในที่เกิดเหตุพบยาไอซ์จำนวนหนึ่ง
ก็จะสอบสวนเรื่องนี้เพิ่มเติมโดยได้แจ้งข้อกล่าว
หาเบื้องต้นคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ